คลิปนี้นะคะเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าพี่คนนี้เขาเป็นอะไรค่ะ
อาจาริยคุณังปูเชมะอิมินาสการินะ มาตาปิตาคุณังปูเชมะพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชา มหาปัญญาวันโตสังฆบูชามหาโพธโม โลกเสฏฐังอาภิปูชิยามะ บูชาจยามะ
ปฏิปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณบิดาสุขเตเจเสติ ปฏิปฏิบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบู
เฮ้ยเขาเป็นอะไรอะ

ส่งเสียงร้องออกมาเป็นระยะระยะนะคะแสดงท่าทางต่างนานา
บางครั้งก็ดูเหมือนลิงบางครั้งก็ดูเหมือนเสือกำลังคำราม

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่สำนักศักยันต์ตรงนี้นะคะ
เป็นของอาจารย์เทวริสราชาสมิงพรายหรือว่าอาจารย์นิ
ในพื้นที่ตำบลบางเสาทงอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ

อาจารย์นี้ยอมรับบอกว่าชายที่ปรากฏในคลิป
มีอาการของขึ้นจริงขณะทำพิธี
ซึ่งตนเองเปิดเป็นสำนักศักยันต์มานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
แต่ละเดือนจะมีลูกศิษย์แวะมาให้ศักยันต์
แล้วก็ทำพิธีครอบครูเฉลี่ยสักประมาณยี่สิบถึงสามสิบคน
ทุกครั้งจะสอนให้ลูกศิษย์รักษาสินห้า
แล้วก็ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ดีนะคะ
เพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเอามาโพสต์ไว้
อยากให้ดูบรรยากาศตอนที่อาจารย์นี้คือทำพิธีหน่อย
นะคะ ครับ เนี่ย

เนี่ยโอ้ก็เป็นความเชื่อนะ

ค่ะ นี่นี่นี่โอ้ย